เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุด
ใช้เป็นเส้นทางในการเคลื่อนตัวผ่าน
ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าฝนจะตกแบบนี้ต่อไปอีกประมาณถึงช่วงสายวันนี้
ก่อนที่กลุ่มฝนทั้งหมดนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณฝั่งอันดามันต่อไป
เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมา
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นแถวบริเวณทัพสแก่แถวบริเวณสะพานใหญ่บ้านกรูด
ซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากไม่มีกลุ่มฝนเข้ามาทำให้เกิดฝนตกหนักตก
ทำให้เกิดปริมาณน้ำฝนสะสมก็คาดการณ์ว่าจะสามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว
หลังจากนี้หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถกลายเป็นพายุต่อไป
ในบริเวณพื้นที่กลางอ่าวเบงกอนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือลมหนาวตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้เช้าวันนี้หลายพื้นที่นั้นได้มีโอกาสเจอกับสายหมอก
บางจุดหมอกอาจจะหนาหน่อยซึ่งเป็นอุปสรรคในการใช้รถใช้ถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
พรุ่งนี้ชาวเหนือชาวอีสานต้องระวังกันหน่อย
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็น ลักษณะของอากาศที่เรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงถ้าหากวัดจากพื้นดินก็สูงประมาณ ห้า กิโลเมตร
เป็นกระแสลมที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรง
มีการดูดเอาความชื้นลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับ
สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็มีโอกาสที่จะเจอกับฝนฟ้าขนองลมแรงในช่วงวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไป

ก็ต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปลมหนาวที่แผ่วไปแล้ว
จะมีโอกาสกลับเข้ามามีบทบาทกลับเข้ามาสร้างความหนาวเย็น
ให้กับพื้นที่เมืองไทยของเราอีกหรือเปล่านะครับ
ต้องดูตัวนี้เป็นหนึ่งปัจจัยที่เป็นตัวเดียวกันกับพายุก่อนหน้านี้
ที่มีการดึงลมหนาวมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

ก็คือพายุที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้
ล่าสุดมีหนึ่งตัวนะครับเคลื่อนที่มาจากบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่ไปอยู่แถวบริเวณเกาะไฮลำ

ก็สามารถที่จะดึงเอาลมหนาวเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราได้อีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลาง
ก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งในช่วงนี้อย่างที่ได้เห็นแล้วครับ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลมแรงการจุดฟืนจุดไฟการใช้ชีวิต
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ส่วนชาวใต้ถึงแม้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันในวันนี้นะครับ
แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่าเป็นบริเวณที่ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ทำให้พื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในวันนี้ครับ

จุดต่างทั่วโลกสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป